ไปดูอาชีพที่สร้างรายได้กันหน่อย
เขาบอกว่าเดือนหนึ่งเป็นแสนเลยนะครับ

เอ้านี่เห็นไหมนี่อะไร

ที่บ้านพี่ฝนเรียกมันเผา

แต่ว่าจะเรียกอะไรผมบอกเลยว่ามันสร้างรายได้ดีจริง
ที่นี่ครับเกษตรกรชาวจังหวัดนครพนม
มีรายได้เป็นแสนเพราะสิ่งนี้ครับ
เขาใช้โอกาสเป็นโอกาสทองของเกษตรกรชาวสวนมันแก้วเลยนะครับ
ที่เร่งผลิตส่งขายเตรียมรับนักท่องเที่ยว
ช่วงงานเทศกาลนามัศกาลองค์พระธาตุพนมครับ

เป็นช่วงฤดูเก็บผลผลิตมันแก้ว
คือที่นี่เขาบอกว่ามันแก้วของเขานะมันเรื่องชื่อ
มันหวานเป็นมันแก้วที่หวาน
คือบางที่อาจจะแค่แบบ กรอบๆจืด จืด
แต่ที่นี่มันมีความหวานอยู่ด้วยครับ
ถือว่าเป็นสินค้าเกษตรที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะครับ
ก็คือมีรายได้นะเอานี้นับเป็นปี
ปีนึงเนี่ยสร้างมูลค่าให้กับเกษตรกรในพื้นที่บริเวณ

อ้ายป้าดบลบักแตงสร้างป้าดโอ้ย

พี่ฝนคุณอุทานได้น่ารักมากแล้วจริงสาวอีสานนะ

มีคนชมมาเยอะแล้วค่ะ

เรื่องการตลาดนะฮะก็ได้รับคำแนะนำด้วยนะครับ
เรื่องของการรวมกลุ่มกันเป็นเกษตรกรแปลงใหญ่
เพื่อแก้ปัญหาการถูกกดราคา
รวมกันไปขายมันได้ราคาดีกว่า
ใช่แล้วค่ะถ้าเกษตรกรรวมตัวกันก็จะได้ราคาที่ดีนะคะ
ถูกต้องครับความสามัคคีคือพลังนะฮะ

ราคาหน้าสวนอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ แปดสิบถึง

อยากให้ชาวเกษตรกรได้ราคาดี

ก็คือประมาณถ้าขาดว่าเอาไปขายแบบให้รายย่อยเนี่ย
ก็จะกิโลกรัมละ๑๒๐บาท

ชาวบ้านแล้วก็หลายคนนั่นแหละครับ
บอกว่าโอ้โหโกยรายได้ในช่วงนี้เดือนหนึ่งก็เป็นแสน

ไม่ใช่ว่าทั้งปีอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปเพราะการปลูกมัน

ใช่ค่ะ โอ้เอาเอาคุณผู้ชมบอกเลยว่ายังไม่จบ